เขาบอกโอ้โหโจรไม่กลัวผี
บุกไปขโมยของถึงในเตาเผาศพ
ของสิ่งนั้นก็คือการรองศพหรือว่าตระแกงเหล็กนั่นเองนะครับ
นี่พระท่านบอกว่าโอ้มาขโมยกันแบบนี้ไม่กลัวผีเลย
เดี๋ยวเวรกรรมมันก็จะตามทันเองแหละ
อัตมาก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกเดี๋ยวอัตมาก็มาตัดเหล็กมาทำใหม่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเวรกรรมตามทันก็ให้มันรู้ไปนะครับ
โดยพระบุญหรือว่าหลวงทนเตชะปัญญาพระลูกวัดนานอน
อำเภอเมืองจังหวัดตรังพาทีมข่าวเข้าตรวจสอบข้อเท็จจริง
บริเวณเมนเผาศพซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกของวัดนะครับ
หลังจากที่มีแก๊งคนร้ายไม่เกรงกลัวต่อบาปกรรม
ไม่กลัวผีแอบเข้ามาขโมยตะแกงเหล็กหรือว่ากรานรองศพ
สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านในการประกอบพิธีชาปนกิจศพเป็นอย่างมากครับ
พระบุญท่านยอมรับนะครับบอกว่าไม่เคยพบเคยเจอเหตุการณ์นี้มาก่อนเลย

ก่อนหน้านี้นะอะไรบ้างล่ะที่ถูกขโมย
ก๊อกน้ำปลาปลาพัดลมก็มีขโมยมาขโมยไป
หลอดไฟ หลอดไฟนี่เป็นประจำเลยหายไปเป็นประจำนะครับ
ถึงขั้นกับเปิดประตูเตาเผา
ลักตะแกรงเหล็กหรือว่ากรานรองศพไปได้เนี่ย
ซึ่งคาดว่าคนที่ขโมยไปน่าจะนำไปขายร้านขายของเก่า
ก็คงจะได้ราคาสักประมาณสามร้อยบาทนะครับ
เพราะว่าพระท่านเปิดเผยมา
บอกว่าพระท่านนะเคยเชื่อมเหล็กกับมือเลยนะครับ
เหล็กกับมือทำการรองศพเองด้วยมือเลย
ก็เอาเหล็กกลมซื้อมาขนาดหนึ่งนิ้ว

จนกระทั่งมีความกว้างของกรานรองศพประมาณยี่สิบนิ้ว

ตอนซื้อเหล็กมาประมาณพันบาท
ถ้าเอาเหล็กเหล่านี้ไปขายที่ร้านขายของเก่าก็น่าจะได้สักสามร้อยบาทนะครับ
ไม่เป็นไรขโมยไปแบบนี้พระก็ไม่ได้ว่าอะไร
หายแล้วก็ทำยังไงล่ะโยมหายแล้วก็ต้องทำใหม่สิ
จะซื้อเหล็กมาตัดแล้วก็มาทำเป็นการรองศพกันอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนทางด้านของนายวิชัยจีนซ้ายกำนันตำบล นาท่ามใต้

กำนันขาวก็เชื่อว่าผู้ลงมือก่อเหตุน่าจะเป็นคนในพื้นที่
หรืออาจจะเป็นพวกเก็บของเก่าขาย
หรืออีกอย่างหนึ่งที่ตั้งประเด็นน่าสงสัยไว้
ก็อาจจะเป็นพวกที่มีใบสั่งให้มาขโมยของจำพวกนี้
ไม่ว่าจะเป็นขี้เท่าใต้ฐานพระอิตเชิงตะกรนะครับ
หรือว่าตะแกรงเหล่านี้การเผาศพเหล่านี้

นำไปทำเครื่องรางของขลังบางอย่าง
ซึ่งเชื่อเหลือเกินว่าไอ้ผู้ที่ขโมยไปเนี่ย
เดี๋ยวก็ต้องเจอดีแน่ไม่กลัวผีแบบนี้
แต่อาจจะเจอดีนะ ขณะที่ตำรวจภูธรจังหวัดตรังนะครับลงพื้นที่เกิดเหตุเพื่อสอบถามกับท่านเจ้าอาวาสและก็พระลูกวัด
รวมทั้งตรวจสอบกล้องวงจรปิดภายในวัด

แล้วก็เร่งติดตามเบาะแสคนร้ายจับกลุ่มตัวมาให้ได้
แต่ว่าทีนี้ล่ะครับพระบุญท่านก็บอกว่า
กระซิบบอกทีมข่าว เนี่ยโยม
ตมาเคยแจ้งตำรวจไปตั้งหลายครั้งแล้ว

ไม่เห็นจะช่วยตามจับได้สักทีเลย นี่ไง
คุณก็มากระซิบต่อผ่านทางหน้าจอแบบนี้
ไม่รู้ว่าคุณตำรวจเขาดูอยู่หรือเปล่า
ผมกระซิบหน้าจอเบา
ดีไหม ช่วยหน่อยละกันนะคะ